เรื่องของการเตรียมความพร้อมในช่วงงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ความมั่นคงทุกภาคส่วนให้ดูแลความปลอดภัยในช่วงของที่มีงานนะคะหลังจากที่ได้รับข้อมูลว่า
มีกลุ่มผู้ไม่หวังดีเตรียมสร้างความวุ่นวายค่ะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยอมรับว่า
มีการข่าวว่ามีกลุ่มคนทั้งในและนอกประเทศ
ก่อความวุ่นวายในช่วงงานพระราชพิธี
ซึ่งเป็นกลุ่มผู้ไม่หวังดีและมีเป้าหมายชัดเจน
จึงต้องระมัดระวังให้เกิดความปลอดภัย

เพราะจะมีคนมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก
จากที่มีรายงานว่ากลุ่มที่จะมาก่อความวุ่นวาย
เป็นกลุ่มก่อเหตุจากนอกประเทศ

และกลุ่มต่อต้านสถาบันรวมทั้งกลุ่มก่อกวนทั่วไปค่ะ ไม่ต้องขอเออก็ไม่ต้องขอร้องอะเราต้องทำไม่ให้ไม่ให้เกิด
ชัดเจน มันมีมันมีคนที่ไม่หวังดีต่อสถาบันต่อเลย งานนี้เป็นงานหนึ่งในโลกนะ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะฉะนั้น ฉะนั้นต้องต้องทำเต็มที่ต้องทำเต็มที่ทุกคน

ต้องช่วยต้องช่วยให้ให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุด
ประชาชนทุกคนก็จะต้อง ร่วมมือกัน
เพื่อให้พระราชพิธีนี้สมพระเกียรติของพระองค์ท่าน
ที่ท่านได้ทรงงานมาเจ็ดสิบ เจ็ดสิบปี

เพราะฉะนั้นคอยใครที่คิดอะไรไม่ดีก็หยุดนะ

เป็นการปลุกระดมผ่านโซเชียล
เพื่อจะก่อกวนในพิธีพระบรมศพ
ซึ่งตอนนี้ก็แจ้งเตือนให้ทุกฝ่ายเนี่ยได้ติดตามข้อมูลข่าวสาร
แล้วก็สร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนแต่ผม
โดยส่วนตัวผมมั่นใจนะครับว่าพี่น้องประชาชนที่เกิดมาเป็นคนไทยทุกคนเนี่ย

เก้าเนี่ยพวกเราเห็นคุณงามความดีของพระองค์ท่านที่สร้างให้กับแผ่นดินมาโดยตลอด
ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะร่วมกันในการเข้าร่วมพิธี
สองก็คือช่วยกันดูแลในเรื่องของความ กระบวนการต่างๆ
ที่จะมาก่อกวนหรือจะมาสร้างความเสียหายให้กับพระราชพิธี

ก็ได้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องครับ
ขณะที่พันธ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันว่า
ตำรวจดูแลรักษาความปลอดภัยงานพระราชพิธีอย่างเต็มที่
ซึ่งที่ผ่านมาได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงทุกภาคส่วน
โดยเฉพาะการติดตั้งกล้องวงจรปิด
บริเวณรอบพระบรมมหาราชวังท้องสนามหลวง
และบริเวณโดยรอบงานพระราชพิธีเข้มงวดจุดคัดกรองทุกจุด
พร้อมย้ำว่าการข่าวยังไม่พบเหตุบ่งชี้อะไรเป็นพิเศษค่ะ